ฟังข่าวนี้ค่ะเพราะว่าในโลกโซเทียลมีการพูดถึงกันเยอะ

เมื่อมีชายหนุ่มคนนึงเขาได้โพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าเขาเนี่ย
ปวดหัวก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็พอไปหาหมอแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวค่ะ
เพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เขาบริจาคเลือดเกินยี่สิบสี่ครั้ง
แล้วก็จะได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลเหมือนกับค่าราชการ
คือไม่ต้องเสียเงินเสียเพิ่มเติมเฉพาะค่าห้องพักค่ารักษาอื่น

เรื่องนี้ก็เลยถูกถามกันมากเลยว่าอุ้ยจริงเหรอทำไมเราไม่เห็นรู้เลย คือ นั่นน่ะสิเขาแชร์ส่งต่อกันบอกว่ารีบไปบริจาคเลือดกันดีก ว่าเพราะว่าถ้าบริจาคเกิน อ่า
สี่ ครั้งนี่ได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือนข้าราชการเลย จริงหรือเปล่าแล้วถ้าจริงทำไมเราไม่มีข้อมูลนี้กัน เลย นั่น น่ะสิ
เขารู้ข้อมูลนี้จากพยาบาลที่โรงพยาบาลด้วย
บอกว่าคุณบริจาคเลือดเกิน๒๔ครั้งก็ได้รับสิทธิ์ไปเลย
และเขาเองก็ยืนยันว่าเขาไปโรงพยาบาลเขาไม่ต้องเสียเงินเลยจริง

กำลังแชร์กันในสังคมออนไลน์นะคะ
สำหรับผู้ใช้งานเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไทเกอร์ชุม

หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่ามีสิทธิ์นี้ด้วย
ประชาสัมพันธ์ให้คนบริจาคเลือดเยอะเกิน๒๔ครั้ง
คุณก็จะได้สิทธิ์การรักษาพยาบาลเช่นเดียวกับข้าราชการ
ง่ายก็คือแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ยกเว้นส่วนเกินค่าห้องพิเศษเท่านั้น
โพสต์แบบนี้คนก็ถามกันเยอะเลย

ทีมข่าวของเราสายตรวจโซเทียลก็ต้องตรวจจริงค่ะ
ต่อสายไปสอบถามเจ้าตัว
คือนายพ่วงทรัพย์ชุมนุมมณีหนุ่มยะลาวัยสามสิบแปดปี
ปัจจุบันบริจาคเลือดไปแล้ว หกสิบสาม ครั้ง

ตอนนี้ก็ยังบริจาคเป็นประจำทุกสามเดือนที่โรงพยาบาลยะลา

เนื่องจากช่วงนั้นทำงานที่กรุงเทพ
นายพ่วงทรัพย์บอกแบบนี้ค่ะว่า

ก็เลยสนิทกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยะลา
ก็เลยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ารู้หรือเปล่ามีสิทธิ์แบบนี้อยู่นะ
แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองปวดหัวหนักมากไม่เคยเป็นมาก่อน

เข้ารับการตรวจรับยากลับบ้านไม่เสียเงินเลยสักบาท
เขายืนยันว่าเขาไม่เสียเงินเลยจริงนะคะ
แต่ว่าต่อมาสภากาชาติได้ชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่า
สิทธิ์สำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตเกิน ยี่สิบสี่ ครั้ง เป็นสิทธิ์สำหรับผู้ป่วยใน
รักษาตัวในโรงพยาบาลเกินหกชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งก็จะได้รับการยกเว้น
ค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยสามัญ ถ้าอยู่ห้องพิเศษ ผ่าตัด ผ่าตัดคลอดบุตร
จะเสียเพียงครึ่งหนึ่งของอัตราที่กำหนด ซึ่งจากคำชี้แจงแบบนี้
นายพ่วงทรัพย์ก็บอกกับทีมข่าวของเรางงว่าอ้าว ตัวเองก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ
ตัวเองก็บอกเออผมก็งงเหมือนกันนะเนื่องจากตัวเองก็ยืนยันว่าไม่ได้เสียเงินจริง
เรามาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยดีไหมคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ค่ะอืม
คุยกับนาวาโทหญิง แพทย์หญิงอุบลวรรณจรูญเรืองฤทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ
ขณะนี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ

ค่ะขออนุญาตผอชี้แจงแบบนี้นะคะว่ากรณีที่โลกโซเชียลมีการโพสต์กัน
ว่าถ้าบริจาคโลหิตเกิน ยี่สิบสี่ ครั้งจะได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเหมือนข้าราชการทุกอย่าง

ค่ะก็ถ้าจะพูดกันตามระเบียบเนี่ยนะคะ ใช้ใช้ถ้อยคำตามระเบียบเนี่ยมันก็จะมีความถูกต้องแม่นยำมากกว่านะคะค่ะ
ซึ่งหากว่าเป็นระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นระเบียบที่อัปเดตออกใหม่เลยนะคะ
เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ผู้บริจาคโลหิตจะมีสิทธิ์ที่ได้รับการรักษาพยาบาล
ช่วยเหลือการรักษาพยาบาลนะคะตามประเภทคอนะคะ
ประเภทคอก็คือว่า ถ้าหากว่า เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย
จะช่วยเหลือค่าห้องพิเศษค่าอาหารพิเศษโดยเรียกเก็บจากอัตราที่กำหนดไว้
โดยไม่เกินสิบเนี่ยนะคะ ที่เบิกจ่ายไปแล้วเนี่ยส่วนเกินก็เสียร้อยละห้าสิบ
สำหรับคนที่ไม่มีสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือโดยเรียกเก็บเงินร้อยละห้าสิบ
ของอาจารย์ที่ กำหนดอันนี้เป็นระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขที่ออกไว้นะคะอืม ค่ะ
ทีนี้ของสภากาชาดไทยเนี่ย ก็ได้มีระเบียบนี้ออกไว้นานแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้อยคำอะไรต่างนี่ก็จะเป็นค่อนข้างกว้างนะคะ
กำหนดว่าถ้าเข้ารับการรักษาในสองโรงพยาบาลนะคะ คือ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสังกัดสภากาชาดไทยเนี่ย เป็นผู้บริจาคโลหิตเจ็ดครั้งขึ้นไปและต้องเป็นผู้ป่วยในนะคะ
ก็จะเสียค่ารักษาพยาบาลในประเภทสามัญแต่ถ้าหากว่าอยู่ห้องพิเศษผ่าตัดคลอดบุตร
ก็จะเสียกึ่งหนึ่งของอัตราที่กำหนดนะคะ แต่ถ้าบริจาคโลหิต ยี่สิบสี่ ครั้งขึ้นไปนะคะ แล้วป่วยเป็นผู้ป่วยในเนี่ยอืม ค่ะ
ก็จะได้รับยกเว้นการรักษาพยาบาลประเภทสามัญนะคะ แต่ถ้าเขาไปอยู่ห้องพิเศษ มีการผ่าตัด มีการผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ
จะเสียกึ่งหนึ่งของอัตราที่กำหนดนะคะ อันนี้ก็ก็เป็น เป็นสิทธิ์ที่ได้รับนะคะทั้งจากสาธารณสุขและก็สภากาชาดไทยนะคะทีนี้ ค่ะ
มาขอรับหนังสือรับรองจากศูนย์บริการโลหิตหรือภาคบริการโลหิต
หรือโรงพยาบาลที่เป็นสาขาบริการโลหิตในต่างจังหวัด
คือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ให้ญาติมาแทนก็ได้
แล้วก็การรับรองนี่ก็ไปลดหย่อนการรักษานี่เป็นครั้งๆไป
อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ที่เขียนระบุไว้ในระเบียบ
อันนี้ถ้าจะไปเปรียบเทียบว่าเท่าข้าราชการเลยหรืออะไรเลย
มันก็อาจจะเปรียบเทียบในลักษณะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะอะค่ะ
นะคะก็ต้องเป็นกรณีไป
แต่ผู้ป่วยนอกใช้สิทธิ์ไม่ได้เหรอคะคุณหมอ?
ถ้าตามระเบียบเนี่ยไม่ได้ระบุว่าผู้ป่วยนอกได้รับสิทธิ์นะคะ
แต่ทีนี้ก็ถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลได้ให้สิทธิ์ไปแล้วหรือว่าได้ให้ความอนุเคราะห์ไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของโรงพยาบาลนะคะ
อาจจะเป็นการรักษาต่อเนื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
เพราะนี่มันเป็นอยู่ในรายละเอียดที่จะในทางปฏิบัติ
แต่ว่าถ้าโดยตัว ระเบียบที่เขียนไว้ตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องไม่มีสิทธิ์การรักษาอื่น
ในนี้ก็เขียนไว้ว่าไม่มีสิทธิ์ ในการรักษาอื่น
หรือว่าถ้ามีสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วแล้วมันมีส่วนเกินเนี่ยนะคะ
ในระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขก็คือเอาส่วนเกินเนี่ยมาเรียกเก็บได้ร้อยละห้า
สิบนะคะแต่ถ้า หากไม่มีสิทธิ์ใดๆเลยเนี่ยนะคะก็ความช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยก็คือร้อยละห้าสิบของอัตรา ค่าบริการที่กำหนดไว้ก็ อืมค่ะ
ค่ะ มีคนที่บริจาคโลหิตแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ตามระเบียบนี้เยอะไหมคะ
เท่าที่มาขอรับใบรับรองไปนะคะไม่ค่อยมากนะคะไม่ค่อยมาก
นานก็จะมี ขอใบรับรอง ในการขอสิทธิ์เนี่ยกับศูนย์บริการโลหิตนะคะ
ทั้งนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยประชาชนจะได้รับ ความช่วยเหลือได้รับอะไรล่ะสิทธิประโยชน์ในด้านการรักษาพยาบาลเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้ว
ประกันสังคมก็มีสิทธิ์ของตัวเขาเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น ร้อยละเก้าสิบของประชาชนเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเนี่ยด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นส่วนน้อยแล้วในตอนนี้
ที่จะมาขอใช้สิทธิ์ที่เป็นผู้บริจาคโลหิตค่ะ
อาจจะเป็นด้วยความภาคภูมิใจว่าขอใช้สิทธิ์นี้ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ทีนี้ผู้ที่เป็นผู้ป่วยนอกแล้วก็ได้ไม่ได้เสียเงินเลยเนี่ยนะคะ
ต้องตรวจสอบว่าส่วนหนึ่งเขาได้รับเกี่ยวกับสามสิบบาทหรือเปล่า
นะคะ ก็คือได้รับสิทธิ์อันนี้ไปแล้วหรือเปล่าก็ต้องต้องดูอีกที
ถ้าจะบอกว่าตามประกาศนี้หรือว่าระเบียบนี้เนี่ยนะคะ
คนไม่ค่อยรู้พูดแบบนี้ได้ไหมคะท่านผอคะ
คิดว่าจะทราบกันน้อยค่ะนะคะ เพราะ อืมค่ะ
พอแชร์ออกไปก็จะมีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ
จริงแล้วถ้าเกิดประชาสัมพันธ์มากขึ้น
คนก็จะบริจาคโลหิตเพิ่มมากขึ้นไหมคะผอคะ
การบริจาคโลหิตเราก็หวังที่จะได้จากผู้สมัครใจ

แล้วก็ส่วนใหญ่คนบริจาคโลหิตได้เนี่ย
ก็จะสุขภาพดีไม่ค่อยจะ เจ็บป่วยนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สามารถ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้นะคะ
แต่ว่าคงไม่ใช้เป็นเครื่องมือในการโปรโมทการบริจาคค่ะ ค่ะ ผอ.

ไหนก็ได้พูดคุยกับพอแล้ว
บกวนผอใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะบอกนิดนึงว่า

แล้วยังมีสิทธิ์อื่นอีกไหมคะอย่างเช่นที่บางทีบอกว่าบริจาคเกินสิบครั้งจะได้บัตรใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าบริจาคเกินเก้าครั้ง
สิทธิ์ในการตรวจสารเคมีในโลหิตฟรีปีละหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ อันนั้นก็เป็น สิทธิเฉพาะเรื่องนะคะที่เรามอบให้
คล้ายกับเป็นการตอบแทนนะคะ
เป็นการดูแลสุขภาพให้ผู้บริจาคโลหิตนะคะ
อย่างเช่นของศูนย์บริการโลหิตเอง
ก็จะทำในเรื่องของ donor care

ถ้ามาบริจาคโลหิตเนี่ย
เป็นประจำก็จะมีการตรวจสารเคมีในเลือดนะคะ
เช่นการทำงานของตับของไตนะคะ
เรื่องของตรวจน้ำตาลในกระแสเลือดไขมัน
ก็เป็นการเรียกว่า donor care
การดูแล donor ดูแลผู้บริจาค อืม
ค่ะ หลักๆก็ คือมี ค่ะ ก็ จะเป็น เป็น
เป็นเฉพาะเฉพาะเรื่องเรื่องไปนะคะ

ศูนย์บริการโลหิตและภาคบริการโลหิตนะคะ
แต่ถ้าสำหรับการไปบริจาคที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด

อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของธนาคารเลือดในแต่ละที่
นโยบายของผู้อำนวยการด้วยนะคะ
ว่าจะนำเอาเรื่องการดูแลผู้บริจาคโลหิต
ไปใช้ในที่นั้นหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นข้อบังคับที่ตายตัว

อนุญาตสอบถามจากท่านผอเพียงเท่านี้นะคะ

นาวาโทยิงแพทย์หญิงอุบลวันจรูนเรืองฤทธิ์
ผู้มนุยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยค่ะ